วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันบ้างดีกว่านะคะ
เดินทางมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมกับขนเอาเครื่องเพชรที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ใน

พร้อมกับการร้องแบบสดมาฝากแฟนกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี

สวัสดีท่านแฟนฟังน้องและพี่
สิบนิ้วพรพิรดี
ไหวไปเมื่อเด้อสู่คำ
ผู้นำอยู่ดอกส่งเสริม
น้ำใจแฟนนับมือเพิ่ม
เสริมส่งกำลัง ใจ

เพราะไหมนี่แล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบ

ขอฝากเพลงพาแดงนางไอนะครับซึ่งร้องคู่กับพี่พรเพลดีนะครับ
แฟนได้ติดตามทั้งเพลงและละครด้วยพร้อมกับการันตีว่าจะขอช่วยการอนุรักษ์สืบสานงานเพลงหมอลำที่ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปะการแสดงของพื้นบ้านชาวอีสานอีกด้วยจ้า ขอฝากเพลงผาแดงนางไอ่นะครับซึ่งร้องคู่กับพี่พรเพลดีนะครับ น้ำตาพังคีนะครับ ครับผมอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับ
เกิ้ลล่าสุดก็เป็นซิงเกิ้ลแรกในชีวิตของแต้มครับผม
ผลงานเพลงลำเพิ่นเตยเสดิร์ดได้พี่น้อง
เราเขียนขึ้นมาเพื่อเพื่อให้คนได้รู้จักว่าลำเพลินคือยังไงค่ะแบบไหนค่ะ
ทีมงานของเราก็อยากให้แฟนคลับหรือว่าอยากให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำเพลินนะคะ
อยากให้เขารู้จักว่าลำเพลินคือแบบไหนยังไง
ทีมงานของเราก็เลยแบบว่าอยากจะสืบสารอยากอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ